และจากที่เมื่อสักครู่นี้เราได้เกริ่นกันไป
สำหรับภาพยนตร์ไทยของเราเรื่องอาม่า
ผลงานของคุณหม่ำเพชรไฮนักแสดงตลกของเรานี่แหละนะคะ
แล้วก็เข้าฉายวันนี้เป็นวันแรกเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชม
ที่บอกไปว่าเขาจัดฉายรอบสื่อมวลชนอย่างสนุกสนานเฮฮากันแล้ว

ไม่ตอบสนองใดๆทั้งสิ้น

พร้อมเปิดโรงเสิร์ฟความฮาปนสยองแล้ว

จากสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชนัล

ของนักแสดงมากความสามารถหม่ำเพชรไทย
โดยมีนักแสดงนำทั้งจันจิจันจิรา
แม็กกี้อาภา รัฐเก้าอมรดิต
และอีกมากมายที่มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราววุ่น
ในศึกการชิงมรดกของบรรดาลูกหลานหลังอาม่าเสียชีวิต
งานนี้ทีมงานทุกคนต่างการันตีอารมณ์ในหนังแบบครบรถ
พร้อมกับฝากว่าใครที่มาสัมผัสเรื่องอาม่า
ก็จะได้ข้อคิดและความบันเทิงไปพร้อมกันอย่างแน่นอน

เป็นหนังตลกหนังผี

แล้วก็อยากให้คนที่ดูหนังกลับมาก็คิดถึง

ต้องดูฮะแล้วจะรู้ว่าผมอยากได้อะไร

สิงหาคมนี้นะคะ มาดูกันเยอะๆเลยนะคะ ก็รับรองว่าสนุกแล้วก็ได้ความสุขกลับบ้านไปอย่างแน่นอน

ต้องไปติดตามในโรงภาพยนตร์กันเอาเองนะจ๊ะ